สุราธานีเด็กชายอายุเจ็ดขวบครับ
เชื่อว่าน้องเนี่ยเป็นร่างอวตารขององค์เพชรพัทรนาคานักคราช
ที่แบ่งภาคมาจุติเรื่องราวต่างอดีตรู้อนาคตรู้ครับ
แล้วสามารถถอดจิตสื่อสารได้ด้วยครับ
คลิปนี้เผยแพร่อยู่ในเพจสายมูอิงธรรมะ
เด็กชายอายุเจ็ดขวบครับใช้มือเดินแตะหน้าผาก
แล้วก็มือลูกศิษย์ลูกหาหลากหลายวัยนะครับ
นั่งพนมมือเป็นการเชื่อมจิตไปยังลูกศิษย์ที่มารอต้อนรับ
ขณะที่เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองระบุว่าเด็กชายคนนี้คือน้องไนซ์
ที่ลูกศิษย์นับพันให้ความเคารพสัทธาเชื่อว่าพระอาจารย์น้องไนซ์
เป็นเทวานิรมิตจุติ ก็คือร่างอวตารขององค์เพชรพัทรนาคานคราชนะครับ
ที่แบ่งภาคบรรจุติมีความสามารถพิเศษเหนือธรรมชาติ
ยังรู้เรื่องราวต่างทั้งอดีตและอนาคต
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้พบกับแม่นุ๊กแม่ของน้องไอซ์
เล่าบอกว่า ตั้งแต่ตั้งคันแล้วตั้งคันน้องไอซ์นะครับ
พ่อและแม่ก็กินเนื้อสัตว์ไม่ได้อีกเลยถ้ากินเข้าไปจะอาเจียนออกมาหมด
แล้วก็กินอาหารได้แค่วันละหนึ่งมื้อเท่านั้น
องค์เพชรพัฒระนาคานาคาราชให้มาเกิดเป็นแม่นะฮะ
โดยมีองคารักษ์ที่เป็นพญานาคลงมาด้วยมาคอยคุ้มครองนะครับ
นี่แหละครับตอนตั้งคันเกิดเหตุการณ์ประหลาดหลายอย่าง
และยังคลอดน้องไนท์ก่อนกำหนดด้วยนะ
ขณะนั้นอายุคันได้แค่หกเดือนเท่านั้นแล้วก็คลอดในช่วงวันวิสาขบูชา
พออายุได้ห้าขวบจู่น้องไนท์ก็พูดว่า
ถึงเวลาที่ต้องทำหน้าที่แล้วตอนนั้นตกใจและลังเลกับสิ่งที่น้องไนซ์พูดครับ
จากนั้นก็ชวนแม่กับพ่อนั่งสมาธิแววตาของน้องมีเพชรในแววตาในดวงตา
รอบตัวมีแสงสีเหลืองทองสว่างแล้วถามว่า เราอยู่ที่นี่เรามีชื่อว่าอะไร
แม่ก็ตอบไปว่านิรมิต น้องไนซ์บอกว่าการลงมาครั้งนี้เป็นการแบ่งภาคหรือว่าตาลงมา
ได้รับหน้าที่จากองค์พระศักยมุณีพระพุทธเจ้า
เพื่อให้มาสอนเจริญจิตภาวนาวิปัสนาที่ถูกต้อง
โดยจะทำหน้าที่แค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นครับ
ว่า ถึงเวลาทำหน้าที่จริงๆแล้วเขาก็จูงมือพี่มาแล้วให้พี่นั่งสมาธิ ชวนกันนั่งสมาธิแล้วก็พ่อเขาด้วยอะไรเงี้ย แล้ววันนั้นน่ะสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือเขาเปิดบทสวดมนต์องค์พระสักยมุนี แล้วก็เขาก็นั่งแต่ที่เราเห็นเนี่ยก็คือปฏิกิริยาเขาไม่เหมือนเดิม แล้วพอเขาหันมาเท่านั้นแล้วเราแบบคือมันเราเราเหมือนโดนสะกดอะเพราะว่าตาเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนมีเพชรอยู่ในตา
ตัวเขาเนี่ยเป็นแสงสีทองแบบเปล่งออกมา
อันนี้คือเห็นตาใสทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะ
ประโยคแรกที่เขาถามเราก็คือเราอยู่ที่นี่เราใช้ชื่อว่าอะไร
บอกอย่างนี้เขาบอกว่าเรามาครั้งนี้เราคือองค์เพชรพัทรนาคานาคาราชเต็มตัว
มาเพื่อให้ถามในข้อที่สงสัยแล้วจะได้ช่วยเราในการทำงาน
ไนซ์ยืนยันว่าน้องไม่ใช่ร่างทรงไม่ใช่เทพ
แต่เป็นองค์เพชรพัทรนาคานคราชแบ่งภาคอวตารมาเกิด

เนื่องจากเบื้องบนเห็นโลกมนุษย์ในมุมที่วุ่นวาย
ผู้คนสนใจแต่เรื่องตัวเลข
ไม่ได้นึกถึงการเจริญจิตภาวนานรกจึงรุ่งเรืองเพิ่มชั้นมากกว่าสวรรค์
ที่เลือกมาเกิดกับพ่อกับแม่เพราะแม่เคยเป็นนางฟ้า
และพ่อเนี่ยก็เป็นเทวดาบนสวรรค์
ส่วนที่เคยบอกว่าจะถอดสังขารกลับไปตอนอายุยี่สิบปีนั้น
แม่ขอเอาไว้ว่าให้แม่ตายก่อนแล้วจึงค่อยถอดสังขารกลับไป
สิ่งที่ทำได้คืออย่างรู้เห็นทุกอย่างมองเห็นแววตาคน
ก็จะรู้ได้ทันทีว่าใครมีกรรมหรือใครเคยเป็นนางฟ้ากลับชาติมาเกิดบ้างครับ
พวกแบบโหยหวย แล้วก็สร้างศาสนาศาสนาขึ้นมาเอง
คนทั่วไปเนี่ยมนุษย์ทั่วไปเนี่ยถ้าเขาอยากจะรวยโดยที่ไม่พึ่งเล่นหวยเนี่ย เล่นลอตเต ก็ สาธุ
ธุรกิจสิแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์ก็ช่วยได้ ใครๆก็รู้
หน้าที่อยู่แล้วเตรียมใจรอไปเลยหนูก็ลุกแน่นอน